ตรังเขาเลี้ยงแตงโมปลูกแตงโมไม่ธรรมดา
เพราะแตงโมที่นี่เขาเลี้ยงแบบปลูกแบบลอยฟ้า
ไปเรื่องของแตงโมกันบ้างคุณผู้ชมครับ เลี้ยงแบบจำกัดถึงไหม
ไม่จำกัดแล้วอันนี้เลี้ยงแบบสูงเสียดฟ้า
คุณผู้ชมครับที่นี่คือโรงเรือนปลูกแตงโมลอยฟ้า
ที่อยู่ที่กลุ่มวิสาหกิจแตงโมชุมชนเกาะสุกรหมู่สองตำบลเกาะสุกรอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
ที่นี่เขามีเทคนิคใหม่ในการปลูกแตงโมเอาคุณเคยเห็นไหม
แตงโมลอยฟ้าอย่างเงี้ย เพราะว่าพี่ตูนอยากเห็น อยากเห็นอยากเห็นแตงโมลอยฟ้า
บ้าเหรอพี่ตูนเขาอยากจะเห็นคนไทยบินได้เฉย
แตงโมลอยฟ้าไม่ได้อยากจะเห็นแตงโมบินได้
ใช่ เออเหมือนกันเลย
เหมือนปลูกเมลอนที่น้องใบตองปลูกเลยไง

ปกติแตงโมก็จะปลูกบนพื้นราบทั่วไป
แต่แตงโมที่นี่ปลูกแบบลอยฟ้าจริง

โรงเรือนของเขานะฮะจะตั้งแถวแนวตั้งขึ้นมาแบบนี้

คือเขาจะมีการนำเอาปุ๋ยผสมเปลือกเปลือกเปลือกปูม้า
เอามาบดแล้วเอามาผสมในดิน
นี่คุณดูครับเขาว่ากันว่าไอ้
เปลือกปูม้าเนี่ยมันช่วยให้แตงโมเนี่ยแดง
มันอาจจะมีแร่ธาตุไหมไม่แน่ใจเหมือนเวลาเราใส่เปลือกไข่อะ
แต่ถ้าให้มองในมุมของพวกธาตุต่างเนี่ย
อย่างเปลือกของปูเนี่ยน่าจะมีแคลเซียมเยอะ
ก็เหมือนสมัยก่อนเราจะใช้เปลือกไข่ไง
เอาเปลือกไข่ไปตากใช่ไหมแล้วก็ตำแล้วก็ไปโรย

บ้านดิฉันทำอยู่เลยนะแม่สะสมเปลือกไข่แล้วไปตาก

แล้วดูเขากินเขาบอกว่าหวานฉ่ำหวานฉ่ำกันเลยทีเดียว

เรียกว่าเป็นองค์ความรู้ดีที่ช่วยเพิ่มมูลค่า
ให้กับผลผลิตทางการเกษตร
อย่างเช่นแตงโมปลูกแบบลอยฟ้า
เดี๋ยวเขาจะจดทะเบียนแล้วเพราะปลูกในพื้นที่จำกัด
เพราะว่าเป็นการปลูกแบบบริษัท

คุณผู้ชมจะเข้าใจไหมคะ?
เวลาเราเล่นเราก็ไม่เล่นกับเราอะไร
เขาก็ปล่อยให้เราเคว้งฟ้าง